ที่ฉะเชิงเซาพ่อค้าเขียงหมูทนไม่ได้แล้วครับ

เพราะว่าคู่อริที่เป็นไม้เบื่อไม้เมาทะเลาะกันอยู่บ่อยเนี่ย
ล่าสุดตะโกนด่าพ่อด่าแม่ไม่พอครับ
ถือมีดมาขู่เขาก็เลยคว้าปืนยิงสวนไปครับ
คนที่โดนยิงนั้นอาการร่อแร่น่าเป็นห่วงนะ
พยายามที่จะปั๊มหัวใจยื้อชีวิตแต่สุดท้ายช่วยไม่ได้ครับ

เหตุการณ์เกิดขึ้นกลางดึกที่ผ่านมาตำรวจและเจ้าหน้าที่
ในพื้นที่ฉะเชิงเซารับแจ้งว่ามีคนโดนยิงก็ไปช่วยเหลือ
คนที่โดนยิงชื่อว่านายอัคเดชอายุ

กระสุนฝังในครับสุดท้ายช่วยชีวิตไว้ไม่ได้

จุดเกิดเหตุคือถนนทางเข้าหมู่บ้าน
ในพื้นที่อำเภอท่าตะเกียบจังหวัดฉะเชิงเทรา
และตำรวจก็ไปคุมตัวคนก่อเหตุชื่อว่านายสรายุทธ
อายุ สี่สิบสาม ปีเป็นพ่อค้าเขียงหมู
เขารอมอบตัวอยู่ที่บ้านก็คือผู้ชายคนนี้ครับ
สารภาพว่าทะเลาะกับคนตายหลายครั้ง
อีกฝ่ายหนึ่งเวลาเมายาทีไรหลอน
หอนเสร็จแล้วมาตะโกนด่าเขาตลอดเลย

บุพการีด่าพ่อด่าแม่ลามปามเขา

คืนที่เกิดเรื่องเนี่ยอีกฝ่ายถือมีดมาขู่
และตามมาด่าถึงหน้าบ้านเขาทนไม่ไหวแล้ว
อารมณ์นั้นก็เลยไปคว้าปืน

รังพี่เรื้อรังตั้งแต่เพื่อนบ้านแล้วพี่เหมือนตามตามข่าวพี่มันก็เลยอด เขาเขาเขาด่าทอไปถึงไหนครับ ด่าถึงพ่อแม่เราเลย ครับบุพการีพี่ ครับครับบุพการีพี่ครับผม ครับ หลายหนแล้วเหรอครับ
มันตั้งแต่ครับตั้งแต่ตั้งแต่ช่วงช่วงแรกแรกพี่ครับผมครับมันก็หลายครับ
พูดง่ายๆมันในกระไดโหนเลยพี่

ทั้งสองคนนี้เขาเป็นไม้เบื่อไม้เมากันมานานแล้วนะ

ทีนี้เมื่อคืนนี้ตอนก่อนเกิดเหตุเรื่อง

ก็ตะโกนด่าอีกถือมีดขู่อีกต่างหาก
คนก่อเหตุทนไม่ได้รอบนี้กลับบ้านคว้าปืนออกมา

โป้งออกไปปั๊บรถล้มคนล้ม

สุดท้ายถูกคุมตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมายนะฮะ